ช่วงนี้เราไปดูความคืบหน้าในจังหวัดสงขรากันหน่อย

ฝนตกตลอดทั้งคืนที่ผ่านมานะครับ
ตอนนี้ก็ต้องปิดโรงเรียนหลายแห่งแล้ว

ไปคุยกันกับคุณสิทธิชัยชูโตชนะ
ครับคุณสิทธิชัยสวัสดีครับ สวัสดีค่ะ

ครับตอนนี้ความคืบหน้าในพื้นที่สถานการณ์ล่าสุดเป็นอย่างไรบ้างฮะ
ล่าสุดนะครับในสามอำเภอนะครับ
ผู้ว่ามีสั่งอพยพนะครับ ที่ปลอดภัย
แล้วก็มีการสั่งปิดโรงเรียนนะครับในอำเภอเมืองอำเภอสทิงพระอำเภอละโนด
อำเภอสิงหนครนะครับ บางส่วนนะครับ ครับ ตอนนี้ในพื้นที่ฝนตกตั้งแต่เมื่อคืน
ล่าสุดตอนนี้ยังตกอยู่ไหมฮะ ยังตกอยู่ครับแล้วก็ลมแรงมากขึ้นเรื่อยๆครับ
ครับแล้วก็คาดว่าช่วงกลางวันวันนี้นะครับ
อาจจะพายุอาจจะขึ้นฝั่งในพื้นที่ในของสทิงพระหรือไม่ก็ละโนดครับ อ่า
ในในพื้นที่สงขราเขาเตรียมพร้อมอย่างไรบ้าง
อย่างใกล้ชิดนะครับแล้วก็มีการเตรียมอาหารแห้งอะไรเนี่ยครับ
เส้นทางในการจะเดินทางไปจุดอพยพนะครับ
สงขลานี่ฝนตกมาตั้งแต่เมื่อไหร่คะ
ตั้งแต่เมื่อช่วงเช้าเมื่อวานนะครับตกมาอย่างต่อเนื่องเลยครับ
ยังไม่หยุดเลยใช่ไหมคะตั้งแต่เช้าเมื่อวาน

มีน้ำท่วมขังบ้างแล้วหรือยังคะ
ในพื้นที่ยังไม่มีนะครับ เอ่อที่อำเภอเทพามีน้ำป่าไหลหลากครับ
ตัดถนนขาดนะครับในอำเภอท่าม่วงอ่าตำบลท่าม่วงครับอำเภอเฉ
แต่ว่ายังไม่มีรายงานของผู้ที่สูญหายหรือได้รับบาดเจ็บอะไรจากน้ำป่าไหลหลากนี้ใช่ไหมคะ

ครับตอนนี้ประชาชนในพื้นที่ที่บอกว่าต้องมีการส่งอพยพก็ดี
หรือว่าคนที่อยู่ในพื้นที่รอบนอกก็ดี
สภาพจิตใจหรือว่าสภาพความเป็นอยู่ในในตอนนี้เขาเป็นยังไงบ้างฮะคุณสิทธิชัย
ตอนนี้ก็มีจิตใจยังโอเคอยู่นะครับเพราะว่าเขามีการเตรียมความพร้อม
แล้วก็ทางหน่วยงานราชการมีการดูแลแล้วก็สอบถามว่าความเป็นอยู่ตลอดเวลาครับผม อืม

ครับในพื้นที่เขาคาดการณ์ไหมครับว่าพายุจะเข้าสงขรากันสักกี่โมงเมื่อไหร่ฮะ
ประมาณสิบโมงถึงเที่ยงนะครับ สิบ

ครับผมแต่ขึ้นอยู่กับทิศทางลมนะครับว่าลมจะเปลี่ยนทิศอีกอีกไหมครับ
ยังไงต้องถ้าเกิดว่ามีความคืบหน้าเนอะ
ให้คุณสุธิชัยสิทธิชัยรายงานเพิ่มเติมเข้ามาแล้วกันนะฮะ

ทิชัยชูโตชนะนะครับเป็นผู้สื่อข่าวประจำจังหวัดสงขลา
ก็รายงานเข้ามาอพยพไปแล้วสามอำเภอในพื้นที่นะฮะ
แล้วก็มีฝนตกทั้งคืนมีน้ำป่าและหลากในหนึ่งพื้นที่
แต่ว่าไม่ได้มีเหตุการณ์ทำให้มีคนต้องสูญหายไป